ปลา ปลาชนิดหนึ่งที่แบบว่าขี้เกียจหน่อยอะ ปลา ปลาอะไรคะ ปลาวาฬอะ ขี้เกียจเดา ชอบ
วานคนอื่นใช่ลาวานเออวานบลูด้าคุณผู้ชมครับที่จังหวัดเพชรชบุรี
ไปที่นี่ไม่ได้ไปดูวานอย่างเดียวนะไปทานปูม้าด้วย
นี่แหละครับเทศบาลตำบลหาดเจ้าสำราญนะครับเปิดให้บริการล่องเรือชมวานบลูทูธ
บูด้าบลูทูธเดี๋ยวก็คุยกันได้หรอก
วานบลูด้าครับนี่อยู่ในทะเลที่จังหวัดเพชรบูรณ์แล้ว
แล้วก็ไปแล้วจะเจอกับนี่ครับงานเทศกาลชมวานทานปู
หลังจากมีวานบลูด้านะครับกว่าสิบตัวเนี่ยเข้ามาแหวกไหว้วนเวียนหาอาหารกินในทะเลอ่าว
กอไก่ในพื้นที่จังหวัดเพชรชบุรีครับ
โดยทางเทศบาลตำบลหาดเจ้าสำราญนะครับได้เตรียมจัดงานเทศกาลชมวานทานปูครั้งที่ ห้า
นั่นหมายความว่าเขาจัดมานานหลายครั้งแล้วติดต่อกันนี่เป็นครั้งที่ห้าแล้วนะครับ
แล้วปูม้าที่นี่เป็นที่ขึ้นชื่อลือชามากของหาดเจ้าสำราญ
ไปแล้วต้องทานให้ได้เพราะว่าตัวมันใหญ่เนื้อมันแน่น
และในช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคมของทุกปีนะครับ
วานบรูด้าเหล่านี้นะครับจะมาว่ายวนเวียนหากินในทะเลอ่าวกอไก่ นี่ไง
ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และฉะเชิงเทรา
เป็นที่มาของคำว่าไหว้วาน
วานซะเพราะเราไม่เคยเห็นวานบลูด้า
อันนี้คือหวานไหว้หรือเปล่า
วานมันก็แหวกไหว้ไปมา
วานบลูด้านะคุณผู้ชมนะไม่ใช่วานบลูทูธ

นี่ครับไหว้ไปมาให้ได้รับชมกันแบบนี้
นักท่องเที่ยวเขาก็แห่กันไปเยอะเพราะว่านานจะได้เห็นที
แล้วทางเทศบาลตะบนหาดเจ้าสำรานก็ได้ทำการฝึกอบรมให้ความรู้กับคนเรือ
ในระยะของการดูวานบลูด้าที่ปลอดภัย
นี่แหละอันนี้เรื่องนี้สำคัญนะครับจะไปดูวานต้องปลอดภัยด้วย ถูกต้องนะครับดูในพื้นที่ที่ปลอดภัย อยู่ใกล้มันเกินไปก็อันตรายกับมันอีก
แล้วเขายังเตรียมเสื้อชูชีพให้กับนักท่องเที่ยว

เพราะฉะนั้นไปที่นี่หาดเจ้าสำราญเจ้าหน้าที่เขาได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี
ถูกต้องเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องของความปลอดภัยอันนี้

ใช่ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่น่าเที่ยวมากนะ
ประเทศไทยของเรายังมีสถานที่เที่ยวอีกเยอะเลย